คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุที่อุดรธานีกัน
คนที่นั่งอยู่ในร้านชาบูทั้งลูกค้าทั้งพนักงานตกออกตกใจฮะ
เพราะหน้าร้านมีการยำกัน

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปจากวงจรปิดของร้านชาบูกันหน่อยนะครับ
เนี่ยฮะคนในร้านชาบูตกออกตกใจเลยฮะ
เห็นไหมผู้ชายคนเสื้อดำนั้นวิ่งหนีออกมาก่อน
แล้วหลังจากนั้นมีกลุ่มชายเนี่ยโอ้โหวิ่งเข้ามารุมกระทืบทันทีเลยนะครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดของร้านชาบูแห่งหนึ่งริมถนน
สุภกิจจัญญาเขตเทศบาลนครอุดรธานี
จับภาพเหตุการณ์ทะเลาะวิวาททำร้ายกันได้นะครับ

ค้าที่อยู่ในร้านเนี่ยพอเห็นท่าไม่ดีปุ๊บ
เริ่มลุกจากโต๊ะแล้วบางคนแบบว่าแอบหลบอยู่ใต้เก้าอี้
บางคนหนีถอยออกมาให้ไกลจากตรงนั้นนะคะ

คุณผู้ชมฮะเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ
นี่ชุนละมุนวุ่นวาย
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีก็ต้องมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบผู้บาดเจ็บคือนายกรวิทย์ผันพรมอายุ ยี่สิบห้า ปีคุณ
คนนี้ถูกรุมกระทืบจนศีรษะแตก
ร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายอาการจุกแน่นหน้าอก
ไม่สามารถให้ปากคำได้อวมแล้วครับ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
พบปืนครับคุณปืนกระบอกหนึ่งนี่

ดูสิคือพอมันหลุดออกมานี่คือมันเป็น ใช่ แตกหมดเลย
ปืนของเล่นแล้วก็ลูกปืนสีแดง
ตกอยู่ในสภาพมันแตกหักหมดแล้วนะฮะ
นายรัชพลสุขภูมิสิริอายุ สามสิบเอ็ด ปี
คนนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เขารุมกันนะ
แต่เป็นพนักงานร้านชาบูเล่าให้ฟังว่า
ตอนนั้นมีลูกค้าอยู่ในร้านหกโต๊ะ
จู่มีเสียงดังเอะอะโวยวายหน้าร้าน
ลูกค้าก็ตะโกนว่ามีคนทะเลาะกันมีปืนมีปืน
ก่อนจะได้ยินเสียงดังคล้ายปืนหนึ่งนัด
และกลุ่มวัยรุ่น เจ็ดถึงแปด คนก็เข้ามารุมทำร้ายผู้ชายที่ยิงปืน
คนใส่ชุดดำจนได้รับบาดเจ็บลงไปนอนกองที่พื้นนะฮะ

ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุนะหลังจากไปรุมกระทืบเขา
แล้วก็แยกย้ายกันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
พนักงานร้านชาบูบอกว่าแถวนี้มีกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันเป็นประจำเลย
เนื่องจากมีสารบันเทิงและร้านเหล้าอยู่จำนวนมาก
แต่นี่เป็นครั้งแรกนะที่มีเรื่องของอาวุธปืน
ตอนแรกทุกคนตกออกตกใจนึกว่าเป็นปืนจริง
แต่สุดท้ายเป็นปืนแก๊ปเด็กเล่นนะครับ
แล้วผู้ชายคนที่นอนล้มลงเนี่ยก็คือเอาปืนแก๊ปเด็กเล่น
เอาปืนแก๊ปเด็กเรียนยิงใส่กลุ่มวัยรุ่น อืม
แล้วกลุ่มวัยรุ่นก็ไม่เป็นอะไรเขาก็เลยเรียกพวกเข้ามา
ก็เลยโดนรุมกระทืบไปครับเหตุการณ์มาจากเรื่องผู้หญิงครับ
อาการเขาหนักไหมครับอาการเขาที่เขาโดนทำร้าย
โดนโดนกระทืบน่าจะหนักมากเลยครับโดนโดนเจ็ด

แล้วคนที่เขาทำร้ายเขาวิ่งไปทางไหนครับทีนี้
ก็วิ่งกลับไปทางนู้นครับบ้างก็ขี่มอไซค์ออกไปทางนี้ครับ

ส่วนสาเหตุในเบื้องต้นนะคาดว่าปัญหาความรักไม่ลงตัว

ชายวัยยี่สิบห้าปีที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
เอาปืนมาคุณกะจะขู่อีกฝ่าย
แต่พอยิงไปแล้วแก๊ก
มันเป็นเสียงปืนปลอมเป็นแค่ปืนแก๊ปนะ

ไม่กลัวปืนแล้วก็เลยมารุมกระทืบแบบนี้นะครับ
โอ้โหแต่ตอนแรกไงตอนที่แบบยังไม่รู้ว่าเป็นปืนจริงปืนปลอม

เพราะว่าเห็นมองไปมันเป็นปืนมันยังดูไม่ออกไง
นะฮะทีนี้ตำรวจสพเมืองอุดร
ก็ต้องคลี่คลายคดีนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ค่ะ